ในช่วงนี้มาติดตามกิจกรรม
ไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่หกกันบ้างนะคะ

ฮันอิสริยะบอกเลยว่าเอวดีมาก

พาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ

หลายคน ใครมาบ้างล่ะ
ตอนนี้วันนี้ที่ไปเนี่ยก็มีพี่เป๊กกี้ศรีธัญญา

สำหรับกิจกรรมไทยรัฐสัญจรครั้งที่หกนี้ก็

นำทีมความสนุกโดยนี่ไงพี่เป๊กกี้ศรีธัญญา
พิธีกรสาวอารมณ์ดีของเรากับกิจ
ร้องได้ให้ล้านพร้อมกับสองผู้ประกาศเขาบอกอย่างนี้
เป็นผู้ประกาศหนุ่มหล่อสาวสวยสาวสวยจะเป็นใครไปได้ล่ะคะ
ก็ดิฉันพลอยพิมรจิตเองส่วนหนุ่มหล่อก็คือพี่บุ๊กสืบสกุล
น้องศิลปินไทยรัฐด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะไปกันหมดเลยทั้งห้าคนนะคะ
ทั้งบิ๊กไฮเบลจูจุแล้วก็น้องนับตังมาขึ้นโชว์เสียงร้อง
ซึ่งทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
การส่งมอบความสุขครั้งนี้และรู้สึกอบอุ่นที่มีแฟนมารอต้อนรับกัน

ผู้คนที่นี่แบบน่ารักมากจริง
วันนี้พวกเราเตรียมมากันเยอะเลยนะครับผม
หลายๆโชว์ หลาย ๆ โชว์นะครับผม
ครับ ค่ะวันนี้นะคะก็มีการโชว์เสียงร้อง

วันนี้นะครับพวกเรามีทีเด็ดเกือบทุกเพลงเลยนะครับ
อยากให้เพื่อนนะครับผู้ชมทางบ้านนะครับคอยติดตามพวกเรา
ก็ครั้งนี้ก็เหมือนจะมากที่สุดเท่าที่เคยไปเลยนะคะ
ให้พ่อแม่พี่น้องชาวบางใหญ่ได้เต้นกันตามจนเมื่อยกันเลยทีเดียว
พร้อมกับน้องสาวคนเล็กค่ะอย่างปิ่นพรชนกนะคะ
ที่ขอจับไมค์ขึ้นเวทีสร้างสีสันด้วยเช่นกัน